คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ลบบุรีค่ะ

ขับรถไปชนผู้หญิงที่เดินข้ามถนน
ร่างของผู้หญิงคนนี้กระเด็นขึ้นไปบนหลังคา
แล้วร่วงตกลงมาแล้วก็กลิ้งไปกับพื้น

นี่ยังโชคดีมีพลเมืองดีเขาเห็น
แล้วเขาก็ตามไปแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
นี่คือคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
คือจะมีรถสองคันที่ขี่ไล่ตามรถเก่ง

คนหนึ่งก็เป็นไลน์แมนใส่เสื้อสีเขียว
อีกคนนึงใส่เสื้อสีดำที่ถ่ายคลิปเอาไว้
ไล่ตามไปเลยตั้งแต่ปากทางวัดซาก
ตำบลถนนใหญ่ไปจนถึงสี่แยกไฟแดงสะพานสามสิบสามตำบลทะเลชุบศรระยะทางประมาณสามกิโล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ลบบุรีรถเก๋งสีดำคันนี้ทะเบียนกไก่งองูห้า
ศูนย์ศูนย์แปด ลพบุรีค่ะ ขับไปชนนางมนจิราบุญมากอายุห้าสิบเอ็ด
ที่หน้าวัดซากเธอหัวแตกเลือดไหลนองเต็มพื้นแล้วก็แผลเต็มตัวเลยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นผู้หญิงที่โดนรถชนนะคะ
เดินข้ามถนน รถเก๋งสีดำคันนี้ขับมาเร็ว
พุ่งชนเสียงดังลั่นเลยคนเจ็บกระเด็นขึ้นไปบนหลังคารถ
กลิ้งตกลงมาเสียชีวิตเลยนะคะผู้หญิงที่โดนรถคันนี้ชนคือเสียชีวิตนะคะ
พลเมืองดีกับไลน์แมนก็ขี่ตามไปไล่ตามไปสักพักสักสิบห้านาที
ตำรวจสพเมืองลบบุรีได้รับแจ้งแล้วก็บอกว่าโอ้โห
คนขับไปชนเนี่ยนะเหมือนเมาเลยแล้วตัดผมแบบคล้ายกับทหาร
อ่าแต่ผมเกลียนแล้วสภาพรถเมื่อกี้นี้คือหน้ายับเลยนะคะ
หน้ารถอะ แล้วก็พูดจาวกวนตอนแรกไม่ยอมบอกชื่อด้วยซ้ำ
เป็นใครชื่ออะไรไม่ยอมบอก ล่าสุดบ่ายวันนี้ ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบ
ไปที่สพเมืองลบบุรีอีกรอบหนึ่งถามเลยว่าคนขับชื่ออะไรกันแน่
ตกลงเป็นทหารไหม ตกลงเขาเป็นทหารอากาศนะคะ
จากอากาศเอกกิตินันเบียดขุนทศอายุยี่สิบห้า
เป็นชาวตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองลบบุรี
ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เมาแล้วขับไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือค่ะ
และอย่างที่คุณอรัชพรบอกจริง
กระโปรงหน้ารถของเขามันยุบเลยนะคะ

คือผู้หญิงคงกระเด็นขึ้นไปบนกระโปรง
ขึ้นไปถึงหลังคานะคะคนที่เห็นเหตุการณ์บอก

กระจกหน้าแตกร้าวทั้งบานอะ
กันชนคือเละเหมือนกันนี่คือสภาพรถที่ไปชนเขา

โอ้โหส่วนไลน์แมนกับพลเมืองดี
ที่ไล่ตามคนที่ก่อเหตุไปจนเจอตัวเนี่ยนะคะ

แต่ทั้งคู่บอกว่าไม่แสดงตัวดีกว่า

ก็กลัวว่าจะมีปัญหามีอันตรายอะไรภายหลังแล้วก็
ต่อการทำมาหากินช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยไม่อยากจะเปิดเผยตัวนะคะนี่ค่ะก็แค่รับรู้ว่านี่คือพลเมืองดีสองท่าน ที่ ช่วยเหลือในเหตุการณ์นี้ นายกฤติพงษ์วงรกาอายุห้าสิบสามปีค่ะ ค่ะ แต่อันนี้อันนี้เป็นสามีใช่ไหม
สามีของผู้เสียชีวิตนะคะได้นำร่างของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดซากนะคะ
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ภรรยานั่งรถจักรยานยนต์ของเพื่อนบ้านออกมาที่นอกถนน
แล้วก็จะไปบ้านแม่ที่ปฐุมธานีตัวสามีกับลูกก็ทักเอาไว้ว่า
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดหนักอย่าเดินทางไปไหนเลย
แต่ภรรยาบอกว่าขอไปหาแม่หน่อยก็แล้วกัน
พอลงจากรถเพื่อนบ้านที่เขาอาสาไปส่งอะค่ะก็เดินข้ามถนนแล้วก็โดนรถชนเลยนะคะ
แล้วจุดที่ถูกชนคุณผู้ชมกับจุดที่ศพกระเด็นไปห่างกัน
โอ้โหหลายร้อยเมตรค่ะ ชนหรือว่าศพก็อยู่ในติดในรถ
หน้ากระจกรถ ไปประมาณห้าร้อยเมตร
ประเด็นอีกฝั่งห้องเช่า ตรงคาแคร์อีกฝั่งหนึ่งครับ
ก็เลยเสียชีวิต หลังจากนั้นมันก็ขับหนีไป
ครับก็ขับหนีไปก็ขอขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ พลเมืองดีที่ที่ไป ควบคุมตัวหรือว่าขับรถตามไปอะไรไป

ที่ว่าเป็นหูเป็นตาที่ว่าช่วยเหลือที่ว่าทุกสิ่ง
ทุกอย่างครับผมขอบคุณมากเลยครับ
สามีของผู้เสียชีวิตบอกเลยว่าโอ้โหทำไมคนขับรถชนเนี่ยถึงใจร้ายขนาดนี้
ชนแรงขนาดนั้นไม่คิดที่จะลงมาช่วยหรือลงมาดูแล้วขับหนีไปตั้งไกล
ยังดีนะพลเมืองดีสองท่านที่เขาตามไปจนเจอตัวนะคะ
และจริงแล้ววันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยจะเป็นวันเกิดภรรยา
แต่กลายเป็นว่ามาโดนรถชนเสียชีวิตซะก่อนค่ะ